มีบางตัวที่พยายามแล้วแต่มันก็เกิดเหตุสุดวิสัยจริง
มาดูเรื่องของช้างช่วงนี้หน้าหนาวช้างตกมันเยอะ
ล่าสุดคือพลายติ๊กนะคะตกมันกระทืบควานช้างตายไปสองศพไม่พอ
ชาวบ้านที่ไปมุงดูเหตุการณ์นะคะโดนทำร้ายสาหัสไปอีกหนึ่ง
นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังกันมายิงปืนยาสลบเพื่อที่จะหยุดพลายติ๊ก
เพราะว่าตกมาหนักมากจริงแล้วก็อยู่ในระยะที่ต้องบอกเป็นอันตรายนะคะ
นี่ค่ะพายติ๊กก็อยู่ในป่าเป็นสวนปามนะคะ
ก็เดินอยู่ในสวนปามของชาวบ้านแบบนี้
ตอนแรกเนี่ยกู้ภัยจะเข้าไปเก็บศพควานช้าง
พลายติ๊กไล่ทำร้ายกู้ภัยออกมาเลย
ก็ต้องมีการถอยออกมาตั้งทัพใหม่อีกทีนึง

พลายติ๊กตัวใหญ่มากนะคะอายุเนี่ยสี่สิบปีแล้ว
และจริงพลายติ๊กมีประวัติเคยทำร้ายควานเสียชีวิตมาแล้วด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนในหมู่บ้านห้วยไสงาม
ในอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะคะ
ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร
กู้ภัยที่ลงพื้นที่ไปคือมูลนิธิระนองสงเคราะห์ค่ะ
ก็พยายามที่จะนำร่างของควานช้างสองศพออกมาจากสวนปาล์มน้ำมัน
สภาพเนี่ยเละเลยจริงนะคะเพราะว่าพลายติ๊กเนี่ยใช้ทั้งงาแทง
แล้วก็ทั้งเหยียบทั้งกระทืบแขนขาหักไปหมดเลยค่ะ
พลายติ๊กเป็นช้างลากไม้ยางพาราแล้วก็ยังคงตกมันอยู่ในสวนปาม
กู้ภัยเล่าบอกว่าตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีช้างตกมันเหยียบควานช้างเสียชีวิต
พอลงมาในพื้นที่จะเข้าไปเก็บศพพลายติ๊กเนี่ยวิ่งไล่ออกมาเลย
กู้ภัยก็ต้องวิ่งหนีออกมาต้องรออยู่หลายชั่วโมงค่ะ
กว่าจะสามารถเข้าไปนำศพควานช้างออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่อย่างที่บอกคือชาวบ้านเขาก็มามุงดูกัน
กลายเป็นว่ามีชาวบ้านหนึ่งคนถูกพลายติ๊กทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสไปอีกอะค่ะ
เข้าไปช่วยผู้ที่เสียชีวิตอยู่
เสร็จทีนี้ช้างตัวนี้ก็ทำการไล่ไล่ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับสามคน
นะครับไล่มาจากบนเขาแล้วลงมาถึงประมาณประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะโดยประมาณนะครับ
แล้วก็โดนทำร้ายนะครับจนเสียชีวิตนะครับ

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ได้ทำร้ายจนซี่โครงด้านขวานะครับหัก
ต่อมาเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดระนอง
ก็เลยมาร่วมวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ก็ยิงลูกดอกยาซึมแทนยาสลบไปห้าดอก
เพื่อไม่ให้ช้างล้มอะค่ะลูกดอกเนี่ยถูกพลายติ๊กไปสามดอกนะคะ
พอยาออกฤทธิ์พลายติ๊กเหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะซึมซึม
แต่ก็คือยืนนิ่งอยู่กับที่ควานช้างก็เลยเอาช้างอีกเชือกที่เป็นช้างสีดอ
ชื่อพลายสงฆ์เข้าไปประกบพลายติ๊กก็พยายามเดินหนีไปอีกกว่าห้าสิบเมตร
แล้วก็ไปหยุดยืนนิ่งอยู่อีกสุดท้ายควานช้างก็สามารถคล้องโซ่เข้าที่ขาของพลายติ๊ก
แล้วก็ล่ามไว้ตรงพื้นที่นั้นได้นะคะ อย่างที่บอกว่าพลายติ๊กเนี่ยอายุเยอะแล้วนะ
อายุสี่สิบปีค่ะซึ่งตามประวัติเนี่ยเคยทำร้ายควานช้างและชาวบ้านเสียชีวิตมาสามศพแล้วจากพื้นที่อื่น
แล้วก็มาทำร้ายควานช้างที่พื้นที่ระนองเนี่ยเสียชีวิตอีกสองศพรวมเป็นห้าศพ
แล้วก็มีชาวบ้านสรุปแล้วชาวบ้านที่ว่าโดนทำร้ายจนสาหัส
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลล่าสุดเสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะ
เท่ากับว่าพลายติ๊กเนี่ยฆ่าไปแล้วหกศพเลยค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าของช้างบอกว่าเดี๋ยวจะเอาพลายติ๊กกลับไปดูแล
แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละแต่เดี๋ยวต้องรอประเมินอาการจากผู้เชี่ยวชาญอีกทีว่า
อาการมันเป็นยังไงปลอดภัยได้บ้างหรือยัง
ก็เอาเรื่องเลยเหมือนกันนะคะพลายติ๊กนะคะ
เนี่ยค่ะ เรื่องของช้างตกมันนะคะ ค่ะ